ครับวันนี้มีพิธีชาปนกิจศพสองพ่อลูกที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความสูญเสียที่หนองบัวลำพูนะครับ
หลังจากที่มีพิธีพระทานเพลิงศพเมื่อ สิบเอ็ด ตุลาคม
คือสามวัดในพื้นที่เนี่ยมีการแยกร่างผู้สูญเสียชาปนกิจในคืนวันนั้น
แต่บางครอบครัวก็ขอรับศพมาชาปนกิจที่วัดที่บ้านเกิดเอง
อย่างเช่นสองพ่อลูกผู้เสียชีวิตนะฮะที่วัดมัชชิมโพธิการาม ช่วงบ่ายวันนี้นะครับ
มีพิธีชาปนกิจนะครับ โดยผู้ที่เป็นทั้งภรรยาแล้วก็แม่ของผู้ที่เสียชีวิต
รวมทั้งญาติญาติครอบครัวนะครับ มาร่วมแสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
ที่บ้านโพค้ำหมู่สองตะบนกุฎแห่อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
ทางครอบครัวได้สร้างเชิงตะกอนแบบคู่เอาไว้นะครับให้พ่อลูกได้อยู่ด้วยกัน
เหมือนกับตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เพราะว่าพ่อกับลูกเนี่ยเขาจะอยู่ด้วยกันตลอดนะครับ
วันนี้คุณแม่เดินถือรูปของลูกชายนะฮะและนี่ก็คือด้วงกว่างนะครับ
ซึ่งน้องที่เสียชีวิตเนี่ย เขาจะชอบและรักของเขามาก
นี่เป็นด้วงกว่างตัวโปรดเลยนะครับ คุณแม่ก็นำมาด้วยนะฮะ
แล้วก็นำเสื้อผ้าที่นอนหมอนของสามีของใช้ของสามีมาทำพิธีสวดส่งดวงวิญญาณ ให้กับสามีแล้วก็ลูกชาย
รถจักรยานยนต์ของสามีที่ใช้ขี่ไปทำงานทุกวัน ก็นำมาจอดที่หลังเมน เพื่อร่วมพิธี สวดส่งดวงวิญญาณด้วย
ด้วงกว่างนี้ทาง ญาติญาติได้นำไปปล่อยนะฮะท่านผู้ชมครับ เพื่อให้คืนสู่ธรรมชาติเพราะว่าน้องไม่อยู่แล้ว
คุณแม่ก็เตรียมอาหาร ปลาทอดต้มพะโล้ขนมหวานน้ำอัดลมมาให้ลูกชายกับสามี แล้วก็ปล่อยด้วงกว่างคืนสู่ธรรมชาติ
นี่นะฮะ ขณะเดียวกันนะครับ ในเวลา สิบห้านาฬิกาได้มีพิธีฌาปนกิจศพสองพ่อลูกนะครับ โดยมีผอ.กองช่างที่อบต.อุทัยสวรรค์ที่เป็นหัวหน้างานของคุณพ่อที่เสียชีวิตนะครับ มาเป็นผู้จุดไฟเพลิงหลังจากจุดไฟแล้วญาติญาติได้นำไฟมารดรอบเตาเชิงตะกอนตามความเชื่อ พร้อมกับส่งเสียงบอกให้ผู้ที่เสียชีวิตทั้งสอง

ช่วยดูแลย่าไอ้ยาย ครับ ที่เขารับการผ่าตัดตัดขา
ก็อาศัยหลานคนนี้เป็นคนดูแล
หลังจากนี้นะครับวันพรุ่งนี้ทางครอบครัวจะทำพิธีบุญแจกข้าวหรือว่าบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่เสียชีวิตทั้งสองนะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุแห่งความสูญเสียตรงนี้นะครับที่เด็กเสียชีวิตหลายคน
เช้าวันนี้บรรยากาศก็ยังคงเงียบเหงานะครับนายกอบตอุทัยสวรรค์บอกว่า
ดอกไม้ของเล่นเด็ก หรือว่าสิ่งของต่างที่นำมาแสดงความอาลัยกันนะครับ
ที่หน้าศูนย์ เปิดมาวันจันทร์หน้านะครับจันทร์สิบเจ็ดตุลาคม
เจ้าหน้าที่จะมาเก็บออกทั้งหมดและทำความสะอาดทั้งด้านหน้าและด้านใน
การต่อไปอย่างไรกับอาคารแห่งนี้เดี๋ยวต้องคุยกับทางผู้ใหญ่แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อน
แต่ที่แน่จะมีการเตรียมทำบุญใหญ่นะครับแต่ยังไม่ได้กำหนดวันนะครับ
หรืออาจจะเสนอเป็นพิพิธภัณฑ์รำลึกเหตุการณ์ ค่ะ
มันมีกรณีเกิดขึ้นนะครับทุกผู้ชมครับเมื่อวันที่สิบเอ็ดตุลาคม
ซึ่งคือวันพระราชทานเพลิงศพ หลังจากนั้นแต่ละวัดจะมีการจัดสร้างเชิงตะกอน
เพื่อชาปนกิจจริง ในช่วงเย็นต่อเนื่องถึงค่ำนะฮะ
ทีนี้ที่วัดราชสามัคคีเนี่ยช่วงกลางดึกในคืนวันนั้น
ปรากฏคลิปภาพในเพจ เฟซบุ๊ก หมอปลาแฟมิลี่
ว่าหมอปลาแล้วก็ภรรยาคือคุณน้ำฟ้าด้วย แล้วก็ทีมงานอีกหลายคน ไฟดับ
เข้ามาที่จุดตรงเชิงตะกอน ซึ่งถ้าตามข่าวเนี่ย ค่ะ
เราก็จะได้ทราบว่าเขาจะกันพื้นที่เอาไว้ให้เฉพาะ
ญาติครอบครัวพี่น้องเท่านั้น คนก็เลยแปลกใจสงสัยว่า
เอ๊ะเข้ามาในฐานะไหนอะไรอย่างไร
หลายคนก็ไม่ค่อยสบายใจ เพราะว่าหมอปลาเนี่ย
จะได้ชื่อได้ฉายาว่าหมอปลามือปราบสัมภเวสี ค่ะ
จะเข้ามาเกี่ยวข้องมายุ่งเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องดวงวิญญาณอะไรหรือเปล่า
หรือมีภาพที่ไปนำถังน้ำ มาดับเท่ามาเขี่ยเท่าเนี่ยนะฮะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ ทำให้วันนี้เนี่ย
หมอปลาก็เลยต้องออกมาชี้แจงแต่ว่าทางนายกอบตอุทัยสวรรค์
เนี่ย นายดนัยโชคบุญโสมนะครับ บอกว่าเพิ่งรู้ข่าววันนี้เหมือนกัน
วันที่มีการชาปนกิจที่เชิงตะกอนเนี่ยว่าหมอปลาเดินทางมาที่วัดราชสามัคคี
แล้วก็ไปถึงเตาเชิงตะกอน แต่ว่าทางนายกอบตอุทัยสวรรค์บอกว่านายกเนี่ยไม่ได้ไม่ได้อนุญาตนะ
ไม่ได้อนุญาต ไม่รู้ว่าหมอปลาขออนุญาตจากใครแต่นายกอบตไม่ได้อนุญาต
ส่วนตัวมองว่าก็ไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องเสียหายอะไร
ถ้าจะมาร่วมพิธีในฐานะสื่อก็สามารถทำได้
ส่วนกรณีไปเขียเท่ากระดูกหรือว่าเอาน้ำไปราดที่กลองเพลิงที่เชิงตะกอนนั้น
ตรงนี้นายกอบตบอกว่าไม่ทราบข้อเท็จจริงเพราะไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ
แต่ถ้ามีชาวบ้านร้องเรียนมาก็คงต้องดำเนินการตรวจสอบให้ ที่จริงเขาอาจจะมาในสิทธิ์ของการส่วนตัวเขาไหมเขามาในในรูปแบบของสื่อไหมหรือมาในรูปแบบไหนเราไม่รู้ไงเออถ้ามาแบบของสื่อเราก็จะไปกีดกั้นเขาไม่ได้เพราะเขาต้องมาทำสื่อเพื่อจะพูดความจริงให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศได้ทราบใช่ไหม
ทีนี้หมอปลามือปราบสัมภเวษีก็เลยต้องออกมาชี้แจงนะฮะ
คือหมอปลาบอกว่าในวันนั้นเนี่ยมาที่หนองบัวลำพูพอดีแต่มาอีกภารกิจหนึ่ง
แล้วช่วงเย็นค่ำก็เนี่ยฮะ ก็เลยแวะมาที่ วัดราชสามัคคี
แล้วตอนที่มาถึงก็มีการขออนุญาตพระที่วัด
ขออนุญาต ครอบครัวของผู้สูญ เสีย เรียบร้อย แล้ว ได้รับอนุญาต เรียบร้อย แล้ว เท่านั้นแล้ว ของ ที่ผม ใช้เนี่ย ผม ก็
ก็เลยเข้ามาให้กำลังใจที่นี่ไม่ได้มาสร้างความวุ่นวาย
ทำให้เกิดความเสียหายอะไรทั้งสิ้นไม่ได้มาทำคอนเทนต์
ไม่ได้มาทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของมือปราบสัมภเวสีอะไรทั้งสิ้น
ในส่วนของหมอปลาที่เห็นถือถังน้ำหมอปลาบอกมีคนมายื่นให้ถือเอาไว้
ก็ถือเอาไว้พักนึง แต่ไม่ได้เอาไปดับถ่าน
ไม่ได้เอาไปเทราดอะไรเลยเพราะทำไม่เป็นถือไว้สักพักก็คืนเข้าไป
ตอนนั้นพอเข้าไปปั๊บเนี่ยแฟนผมก็เข้าไปช่วยเขา
เจตนาก็เข้าไปช่วยนิดเดียวแล้วก็มีพี่ผู้ชายคนหนึ่งอะ
เขายก ถังน้ำให้ผมเอาไว้ดับทาน
แต่ผมทำไม่เป็นผมก็ถือไว้แป๊บหนึ่ง
แล้วผมก็ไม่ได้ดับตามที่โซเชียลไปโพสต์กัน

แค่นี้อะครับ ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงคิดว่า
เราไปทำสิ่งไม่ดี
แล้วผมก็ไม่ได้ไปหาแสงด้วย
เพราะผมมีเคสแล้วมันเป็นทางผ่านที่เราแวะ

บอกไปร่วมแสดงความอาลัยให้กำลังใจครอบครัวผู้สูญเสีย

ค่ะแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเกิดคำถามว่าเข้าไปในฐานะอะไรนะคะ